เพราะมองว่าจะทำให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองรอบใหม่
ขณะที่แก่นำพักเพื่อไทยเห็นด้วยกับการจัดตั้งพักการเมืองของนายภัยบูลนิติตะวัน
เพราะว่าเป็นแนวทางของระบอบประชาธิปไตยดีกว่าที่จะไปเคลื่อนไหวบนท้องถนน
โดยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แก่นำพักเพื่อไทย
ก็ได้กล่าวถึงการจัดตั้งพักการเมืองของนายภัยบูลนิติตะวัน
และสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับว่าเป็นเรื่องที่ดี
ขอสนับสนุนคนที่เห็นต่างทางการเมืองเข้าสู่ระบบการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยมากกว่าการเคลื่อนไหวบนท้องถนน
และส่วน มันจะทำให้เกิดภาพให้ชัดว่าจะมีพรรคหนึ่ง มาหรือหลายพรรคอาจจะมีอีกหลายพรรคแหละค่ะที่จะเกิดในอนาคต
แล้วมาเพื่อที่จะ เป็นกลไกเป็นเครื่องมือให้ ให้ ระเบียบ

กฎเกณฑ์ที่เขียนให้เนี่ย เดินได้เดินได้อย่างเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบเดินได้อย่างที่ ให้องค์กรที่มีกลุ่มคนมากำกับเนี่ย สำเร็จเนี่ย มันก็มันก็ชัดอะค่ะก็ไม่เป็นไร ก็ในเมื่อประชาชนเลือกกติกาแบบนี้เราก็ต้องเอากติกานี้จะไป ไม่เคารพเสียงที่ประชาชนลงไป ลงไปประท้วงกันอยู่ข้างถนนที่ฉันไม่เห็นด้วย
ในเมื่อประชาชนเลือกแล้ว แล้วเขาจะมีพรรคมาสืบทอดอำนาจก็ให้มันชัดๆ แล้วก็เล่นตามกติกาที่ที่เขียนนี่แหละ
พักการเมืองนะครับว่าพักชาติไทยพัฒนาเคยมีประสบการณ์
ถูกยุบพักสมัยพักชาติไทยมาแล้ว
แต่หากทำขอสชก็จะต้องตอบให้ได้นะครับว่า
ทำเพื่ออะไรถ้าพักการเมืองที่มีอายุมากกว่าพักชาติไทยต้องถูกยุบ
คงมองออกว่าจะรู้สึกอย่างไร
และคิดว่าพวกเขาคงไม่อยู่เฉย
และทำให้กลายเป็นประเด็นขัดแย้งทางการเมืองเกิดขึ้นมาอีก
ขณะที่นางสดศรีสัตยธรรมอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่เห็นด้วย
และจดทะเบียนจัดตั้งพักใหม่นะครับเพราะอาจจะเป็นปัญหาได้
โดยเฉพาะพักที่ก่อตั้งมาเป็นระยะเวลายาวนาน
ที่ต้องเริ่มต้นดำเนินการทุกอย่างใหม่ทั้งหมดครับ